ปัญหาเรื่องกองหน้าพูดหน่อยในฐานะอดีตกองหน้า
ส่วนมากคนไทยจะพูดอย่างเดียวว่าผมไม่ถนัด
เราจะเห็นเลยว่า ศูนย์หน้าของเราเข้าใจสถานการณ์จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ
เรื่องราวหลากหลายในวงการกีฬาทุกแง่มุม
การพูดคุยวันนี้อยากจะเชิญตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทย
นั่นก็คือพี่อันเฟรดเนติพงศรีทองอินครับอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทย
แขวนสตัสแล้วก็หันหลังให้กับวงการฟุตบอล
ด้วยอายุตอนนั้นเนี่ยเพียงแค่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ก็กำลังโด่งดังเลยแล้วก็มีโอกาสจะไปเล่นเมืองนอกด้วยนะครับ
ทำประตูให้กับทีมชาติเป็นกรอบเป็นกรรมในช่วงสองปี
ที่เล่นให้กับทีมชาติไทยถือว่าเป็นตำนานหนึ่งคนนะครับที่แฟนไม่เคยลืม
เรื่องราวแนวคิดของเขาณปัจจุบันถือว่าน่าสนใจจริงๆครับ
เฉพาะมุมมองเกี่ยวกับการขาดแคลนนักเตะไทย
ในตำแหน่งศูนย์หน้าเนื่องจากว่าฟุตบอลไทยลีกในยุคปัจจุบันเนี่ย
ก็เต็มไปด้วยแข้งดาวยิงต่างชาติแล้วก็แน่นอน
มันส่งผลให้การพิสูจน์ตัวเองของนักเตะไทย
แล้วก็พื้นที่ในการลงสนามเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปสอดแทรกตัวจริงเนี่ย
ยากหน่อยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
มุมมองในเรื่องของการบริหารจัดการการพัฒนานักเตะเยาวชน
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เรายังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้สักทีกับวงการฟุตบอลไทย

ที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับวงการฟุตบอลของบ้านเราแบบถูกวิธีสักทีหนึ่ง
หลังจากที่เราวนอยู่ในอ่างกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ไปฟังมุมมองของเขาก็ดีกว่ากับพี่อันเฟรดเนติพงศ์ศรีทองอินครับ
เชียร์อยู่แล้วทีมชาติไทยเชียร์อยู่แล้ว
คือเราเป็นคนไทยนะแล้วเราเคยเล่นทีมชาติไทยอย่างนี้
ถามว่าเชียร์เชียร์อยู่แล้วครับ
สำหรับผมนะอันนี้ความเห็นของผมนะ
คือเมื่อเป็นอาชีพนะมันเป็นงานของเขาที่จะต้องทำให้ทีมชนะ
มันเป็นงานของเขาเขาโดนรับจ้างมาเพื่อชนะ
ผมถามว่ามันไม่ใช่มันการมาพัฒนา
แต่มาการการมาวางกลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่ทำให้ทีมนั้นชนะ
แต่ถ้าเรามาในฐานะการที่จะต้องพัฒนาตรงนี้มันใช้เวลา
คราวนี้คอนเซปต์มันคนละคอนเซปต์แล้ว
เพราะว่าพัฒนาผมบอกเลยนะว่าถ้าเราต้องการผลงานเมื่อไหร่
การพัฒนาจะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอน อ๋อมัน

มันแยกกันเลยครับแต่การที่เราพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งได้นะใช้เวลา
ถามว่าจะมีผลงานไหมมีแน่นอน
สรุปคือมันต้องทำควบคู่กันไป
เราควรที่จะทำในระยะก่อนที่จะถึงอาชีพ
ผมพูดกับกับกับผู้ปกครองหลายคนที่เอาลูกเขามาเรียนรู้นะตรงนี้
ว่าอย่าเพิ่งเอา อย่าเพิ่งเอาลูกเขาออกจากระบบการพัฒนา
ระบบพัฒนาก็คือการที่เราไปแตะอะไรก็ได้ที่มันกลายเป็นการคัดตัวมากกว่าการพัฒนา
สโมสรใหญ่ๆนะก็คือชอบเอาเอาเอาเอาเด็กมาเป็น สองสามร้อยคนแต่คัดแค่คนเดียว
ผมถามว่าไอ้ตรงนั้นน่ะพอคัดปุ้มนะผมถามว่าสโมสรนั้นน่ะ จะทำให้เด็กคนนี้พัฒนาได้ขนาดไหนในปีหน้า
แต่เอาจริงอันนี้มันต้องให้เวลาโค้ชเนี่ยหรือช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่พี่อัลเฟรดเตะบอลมาจนถึงวันเนี้ย
จะเริ่มให้ให้ระบบผมเข้าก็คือให้เด็กเริ่มเริ่มเริ่มเล่นได้ในระบบนี้ก็คือเราต้องกำหนดเลยเวลา
แต่วันนี้ฟุตบอลไทยโปรแกรมลีกมันอาจจะแบบยาก
ตรงนั้นก็คือเหมือนกับที่พี่เตี้ยพูดไม่ได้ไม่ได้ผิดต้องเรียกมาคุยกันทีเดียวเลยแล้วก็สรุปกันทีเดียวไม่งั้นคนนี้เขาต้องการทำตอนนี้คนนั้นเขามีรายการตรงนี้คืออะไรคือสำคัญที่สุดผมถึงถามอ่า
นี่คือคือคำถามที่เราควรที่จะถามตลอดเวลาว่าอะไรคือสำคัญที่สุดนะฟุตบอลสโมสรหรือฟุตบอลทีมชาติ เมื่อมาคุยกันถ้าฟุตบอลทีมชาติสำคัญที่สุดไอ้รายการทีมชาติจริงๆอะมันไม่ค่อยผิดพลาดหรอกเขาวาง step มาแล้วคุณก็หลีกเลี่ยงดิแต่ถ้าคุณคิดว่าทีมชาติไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะไรที่สำคัญ คุณก็เอาของคุณก็แล้วกัน หใช่ลังจากนั้นไปบอกว่าคนไทยไม่ไม่ไม่ปล่อยนักบอลเรื่องอะไรอย่างนี้ บางครั้งเหมือนที่พี่เตี้ยพูดเราจะปล่อยได้ยังไง
เมื่อ มันมีผลเขาซื้อคนมาเขาซื้อตัวคนมาเขาต้องการให้คนนั้นน่ะเล่นให้เต็มที่กับสโมสรตัวเอง อ่า

โหเตะบอลมาตั้ง หลายปีจนเลิกนะพี่นะวันนี้โหเราได้กลับมานั่งคุยกันปัญหาเรื่องกองหน้าพูดหน่อยในฐานะอดีตกองหน้า
ถามว่ามันขาดตรงไหน คือทุกครั้งที่ถามอะไรผมผมจะไปต้นเหตุตลอดเวลา ผมบอกเลยนะไม่ใช่ทีมเวิร์กนะฮะมันเป็นการที่คนคนหนึ่งนะความรู้ของคนคนหนึ่งนะ ครบ ครบด้านแล้วก็มาเล่นกับอีกคนหนึ่ง
แต่ละคนต้องเข้าใจหน้าที่ของตัวเองทั้งหมด ฟุตบอลมีแค่สองอย่าง นะเกมรุกกับเกมรับ นะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เชื่อผมว่ามันไม่ได้ยากนะแต่เราไม่พยายามที่จะลงลึกและเข้าใจ เกมรุกคืออะไร เกมรุกก็คือการที่เราเล่นตามสถานการณ์ เกมรับคืออะไรก็คือเล่นตามสถานการณ์ หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเล่นได้ ถ้าฝั่งนู้นไม่ขยับตัว คราวนี้เราถามว่าถ้าเกมรับ
สร้างเอ่อเล่นตามสถานการณ์เกมรุกคืออะไรสำหรับเจถ้าเป็นฝั่งกลางข้ามถ้าผมถามอย่างนี้จริงๆมันควรที่จะเป็นการสร้างสถานการณ์ถ้าเราเข้าใจแค่นี้เราจะเห็นเลยว่า ศูนย์หน้าของเราเข้าใจสถานการณ์จริงหรือเปล่ามีสามอย่างในการสร้างสถานการณ์หนึ่งสร้างสถานการณ์ในการกินตัวสร้างสถานการณ์ในการกินพื้นที่สร้างสถานการณ์ในการวิ่งแล้วก็หาพื้นที่ให้ได้ศูนย์หน้าทีมชาติไทยมีปัญหาตรงไหนก็คือตรงนี้ ก็คือไม่มี
การสร้างสถานการณ์ เพราะอย่างนั้นอะเอาง่ายๆ ถ้าคุณเริ่มสร้างสถานการณ์เมื่อไหร่นะจะเป็นศูนย์หน้าในการที่จะเคลื่อนที่นะ mobility ต้องสูงนะการที่ทะลุทะลวงต้องสูงนะ penetration ต้องมีทุกสถานการณ์ต้องเกิดขึ้น ลองดูว่าธีรศิลป์แดงดาทำไมเป็นนักบอลที่เก่ง พี่ตุ๊กทำไมเป็นนักบอลที่เก่ง เพราะว่าทุกครั้งที่เขาแตะบอลคือความอันตรายเกิดขึ้นทันที เพราะอะไร เพราะว่าเขาสร้างสถานการณ์ แต่ศูนย์หน้าที่ได้บอลแล้ว
คืนบอลด้านหลังแล้วก็วนไปวนมาผมถามว่าเขาทำอะไร ผมก็เคยไปดูนะโค้ชเขาซ้อมมันเนี่ยแต่อันนี้มันต้องมันต้อง coaching แบบเดี่ยวๆเลยเหรอ มันเป็นการที่เราเราก็ชิ่งเป็นกลุ่มได้แต่เราจะต้องทำให้ ทัศนคติคนหนึ่งเปลี่ยนเพื่อให้ปลูกฝังพฤติกรรมพูดเสมอว่าการที่เราจะมาปลูกฝังง่ายกว่าการที่เราจะไม่แก้ไขเพราะว่าการแก้ไขเป็นการที่ลบข้อมูล แล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่แป๊บเดียวสักหกเดือน

จะรอคำคำตอบที่สั้นแต่ทำให้เปลี่ยนภายใน เวลาแป๊บเดียว
วันนี้ลีกเราก็ใช้บริการกองหน้าต่างชาติเราทำยังไงเพื่อจะพัฒนาแล้วให้มันไปต่อได้
การเป็นอาชีพคืออะไร การเป็นอาชีพก็คือการสวมบทบาทใหม่ ทุกครั้งที่เราเข้ามาในสโมสรสโมสรหนึ่ง
ต่างชาติมาเขาบอกให้เปลี่ยนบทบาทว่าจากการที่อยู่จะต้องเอ่อลากไปอยู่อาจจะต้องพักบอลนะ
ไม่รู้อันนี้ก็คือกลยุทธ์ของโค้ชนะเขาเปลี่ยนบทบาทได้
แต่ส่วนมากคนไทยจะพูดอย่างเดียวว่าผมไม่ถนัด

ผู้ปกครองโทรมาบอกว่าโค้ชเขาจะให้เล่นอย่างนี้แต่ตอนเคยเคยเล่นกับพี่เฟสนะ
เขาเล่นอย่างนั้นเขาเล่นได้ดีแต่ตอนนี้เขาให้เล่นอีกอย่างหนึ่งเขาเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้หรือไม่อยากฟัง หรืออยาก จะทำตามที่ตัวเองถนัด อ่า
อันนี้คือมันผมถึงบอกว่าถ้าเราไม่แก้ตรงจุดที่ถูกต้อง

ผมพูดเสมอว่าคุณภาพของคนไทยนะพอผมมาเจอนะเป็นเอ่อเป็นเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างสูง
อยากเข้าประเด็นเรื่องโค้ชไทยโค้ชต่างชาติพี่เป็ดเป็นหนึ่งคนที่คนต้องตอบ
อะไรที่มันจะลงตัวที่สุดกับคนที่เข้าใจบริบทฟุตบอลไทย
เอาง่ายๆนะเอ่อผมจะตอบง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบเอ่อโค้ชต่างชาติกับโค้ชเอ่อคนไทย
ถามว่าถ้าเอาโค้ชคนไทยไป coaching ที่ต่างประเทศผมเชื่อว่าโค้ชคนนั้นเก่งทันทีเลย
เพราะคุณภาพคุณภาพของนักบอลเขาค่อนข้างที่จะสร้างมาตั้งแต่เด็ก
เพราะงั้นการเข้าใจการสวมบทบาทเหมือนกับที่ผมบอกอะเขาจะทำได้ง่ายกว่า
เขาจะทำตามที่เราต้องการมากกว่าและเร็วกว่า
โค้ชต่างประเทศมานะเขาอาจจะมีแนวทางในการพูดให้เด็กคนไทยนะ ค่อนข้างที่จะ ที่จะเข้าใจง่ายขึ้น
ในการที่จะสวมบทบาทใหม่ นะฮะแต่โค้ชคนไทยอาจจะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะมีการปัญหาในการที่จะอาจจะสื่อสารในทางนี้ก็ได้เป็นไปได้
โค้ชไทยนะ เราจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงนะฮะ
จิตวิทยาค่อนข้างที่จะสูงในการที่คุยกับเด็กได้พอสมควรนะ
จริงพี่เป็นเป็นเจนยุคที่แบบว่าวัฒนธรรมตะวันตกสูงอะ
คนไทยเนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยสังคมอุปถัมภ์ ปัญหาเยอะเพราะว่า
มีรุ่นพี่รุ่นน้องเอ่อเราไม่สามารถที่จะ ต่อว่ารุ่นพี่ได้ นะ บอกกันตรงๆได้
ถ้าเราแยกไม่ได้มันจะกลายเป็นการที่เราจะ
คนไทยรับไม่ค่อยได้
แล้วก็จะเอาเรื่องที่การที่ตำหนิเป็นการที่ผมไม่ชอบเขา
ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีผลเหมือนกันตอนมาใหม่ๆ
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่ กับยุคนะผมคิดว่ากับเวลามันอาจจะดีขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นว่าเด็กหลายคนเริ่มที่จะนะที่จะเริ่มเข้าใจผู้ใหญ่
เริ่มที่จะยืดหยุ่นยืดหยุ่นตรงนี้ได้ว่าเขาเริ่มเข้าใจว่าการต่อว่าตรงนี้มันเป็นการที่เราต่อว่าด้วยเหตุผลในการงาน ไม่ใช่เหตุผลส่วนตัว
ถ้ารู้จักผมนะ แค่การยิงประตูผมบอกเลยนะว่าการยิงประตูมันมีหลักการเยอะจนเจจะตกใจ
ถ้ามาดูว่าตอนผมสอนนะส่วนตัวสมมุตินะ หลักการการยิงประตู มันจะมีเยอะจนจนเจจะจะจะจะจะบอกว่าโอ้ทำไมมันมันมันการยิงประตูมันแค่แค่นี้ไม่ใช่
มันเป็นเรื่องขององศา มันเป็นเรื่องของหามุม เป็นเรื่องของการที่จะวางเอ่อเท้ายังไง สัมผัสลูกบอลตรงไหน
วิธีการมันเยอะมากนะผมถึงบอกว่าใครที่คุยกับผมควรที่จะเตรียมตัวในคำตอบนะว่าควรที่ จะทุกครั้งที่พูดอะไรนะออกมาจะต้องตามด้วยหลักการตามด้วยการ justify อืม
การที่มีเหตุผลในสิ่งที่คุณกำลังพูด ผมบอกว่าการพัฒนาไม่ใช่การการ believe การที่จะเชื่อใครคนหนึ่ง อย่ามาเชื่อผมขอร้อง ผมพูดกับทุกคนนะว่า อย่ามาเชื่อผมว่าผมเคยเป็นนักบอลที่เข้าฮอตเก่ง ผมเข้าฮอตเก่งเพราะว่าผมมีหลักการในการเข้าฮอตเหมือนกับที่ผมอธิบายมุมองศาอะไรหลายอย่าง ผมพูดเสมอว่าถ้าแค่บอกว่าเชื่อผม

กับตัวเองว่านี่เหรอในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนี่สิ่งสิ่งที่เป็น nature ของเราเหรอสิ่งที่เราเอ่อเราเราเราเราจะทำตลอดชีวิตเหรอเราอาจจะ หาตัวตนได้เหรอ ก็เลยเป็นคำตอบที่ ไม่ใช่ก็เลยมามามาคิดว่าเราคนที่มีแนวทางอื่นนะเสียดายนะประสบการณ์เสียดายความสามารถเสียดายการที่เราจะถ่ายทอดให้ใครคนหนึ่งได้ถ้าเป็นส่วนหนึ่ง
ประเทศไทยพัฒนาในในด้านฟุตบอลก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะก็เลยกลับมาตรงนี้